ประกาศให้บรรทุกเกินได้แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่พอใจ
ก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะถึงกรณีที่มีความจำเป็น
จะต้องให้บรรทุกอ้อยเกินน้ำหนัก
ใช่ครับบอกว่าเป็นผลมาจากเรื่องของระยะเวลาการเก็บเกี่ยว

เพื่อให้ทันกับคิวที่ต้องส่งไปยังโรงน้ำตาลครับ
นายถนอมโพธิกุลนายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุรถบรรทุกต้องขนอ้อยในปริมาณที่มาก
เนื่องจากว่าระยะเวลาที่เก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยนั้น
มีจำกัดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือสามเดือนเท่านั้นครับ
ส่งผลให้ผู้ปลูกอ้อยจำเป็นต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ทันตามกำหนด
ตามคิวนัดของโรงงานน้ำตาล
หากไม่ทันช่วงเวลาดังกล่าวต้องเสี่ยงภาวะการขาดทุนสุดท้าย
ก็ต้องบรรทุกน้ำหนักเกินอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้
การขนย้ายอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลด้วยรถบรรทุกนั้นจึงต้องบรรทุกในปริมาณที่มากแบบนี้
เพื่อให้ทันต่อการเก็บเกี่ยวระยะเวลาสั้นครับ
แต่ว่าต้องอยู่ในกฎหมายที่กำหนดตามนโยบายของแม่ทัพภาคที่๓
สุโขทัยโมเดล สิบเก้า ก็คือว่าการบรรทุกความสูงได้ไม่เกิน สี่ เมตร
ท้ายยื่นไม่เกินสองเมตรสามสิบเมตร
หน้าเนี่ยต้องเกินไม่เกินกันชนนะครับแล้วก็ต้องมีการติดตั้งสัญญาณไฟแล้วก็ป้ายผ้าเตือนเป็นป้ายสีแดงด้วยที่บริเวณด้านหลังรถบรรทุกเพื่อเตือนให้กับรถคันหลังด้วยนะครับ
นายถนอมก็บอกว่าสมาคมชาวไร่อ้อยเห็นความสำคัญของความปลอดภัยอันดับต้นครับ
จึงติดตั้งสัญญาณไฟเตือนป้ายเตือนตามสี่แยกไฟแดงจุดกลับรถเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนนะครับ
ส่วนปัญหามลพิษจากการเผาไร่อ้อยทางสมาคมก็ขอความร่วมมือไปยังโรงงานน้ำตาลสนับสนุนผลักดันรถอ้อยมาใช้สำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตทดแทนการเผาอ้อยให้คนงานตัดครับ
ซึ่งปีนี้นะครับก็มีความคืบหน้าเรื่องของรถตัดอ้อยมากถึงร้อยละเจ็ดสิบมีการนำมาใช้เพิ่มมากขึ้นแทนการเผาอ้อยนะครับ
โดยเชื่อว่าลดการเกิดปัญหามลพิษทางอากาศได้ แล้วก็ลดเรื่องของเศษควัน รวมทั้งเศษเถ้าถ่านจากการเผาไร่อ้อยได้เป็นอย่างดีครับ